สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
ค่ำคืนนี้เรามาเจอกันในค่ำคืนของวันพระนะครับ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาหลายคนคงได้มีโอกาสตื่นแต่เช้าไปทำบุญตักบาท
ตลอดจนช่วงเย็นนะครับก็มีการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทย
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนเจอกันก็คือเรื่องของฝนนะครับตกมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยทีเดียว
ฝนจะตกต่อไปอีกนานแค่ไหนวันนี้เรามาตรวจสอบกันก่อนนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้มีปัจจัยหลักที่เข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนเมืองไทยของเราสามตัวด้วยกัน
ตัวแรกนะครับส่งผลตอนบนครับอย่างแรกก็คือกระแสลมจากทิศตะวันออกแล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นมาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ทำให้พื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกแล้วก็ในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้
ส่วนตอนบนครับน่าจับตามอง สิบสองถึงสิบหก มีการคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เลื่อนที่ผ่านภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบน
แบบนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสที่จะเจอกับความแปรปรวนของสภาพอากาศนะครับ
ฝนตกหนักลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงมีโอกาสเกิดลูกเห็บตกขึ้นได้
ส่วนในบริเวณทางตอนล่างอย่างพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ตอนนี้ก็ได้รับอิทธิพลจากกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
เข้าปกกลุ่มบริเวณทางตอนล่าง
แบบนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างระยะนี้มีฝนเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ใช้กันมาหลายต่อหลายปีก็คือเรื่องของกลุ่มก้อนเมฆ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับถ้าหากเรามองไปบนท้องฟ้า
เจอกลุ่มก้อนเมฆสีขาวลอยตัวสูงนั่นหมายความว่าอากาศดีแน่นอน
แต่ถ้าหากเจอกลุ่มก้อนเมฆสีดำก่อตัวขึ้นมาแล้วก็ลอยต่ำลงมาเรื่อย
นั่นหมายความว่าอีกไม่ช้าฝนจะตกในบริเวณดังกล่าว
นอกจากนี้เองเมฆแต่ละชนิดที่ปรากฏบนท้องฟ้า
ก็สามารถที่จะบอกลักษณะการตกของฝนรวมไปถึงช่วงเรียกเวลาการตกของฝนได้เช่นเดียวกันนะครับ
แบบแรกก็คือเมฆคิวโมโลนิมบัสนะครับเมฆนี้รู้จักกันดีนะครับ
ก็คือเมฆฝนฟ้าขนองถ้าหากเมฆแบบนี้ก่อตัวขึ้นเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ระหว่างวันมีการสะสมปริมาณขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โอกาสการเกิดฝนก็จะมีมากนะครับเมฆแบบนี้มีลักษณะคล้ายกับหัวผักกาดนะครับ
ใครอยู่ใกล้เมฆนี้ต้องหาที่หลบภัยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างรุนแรง
เมฆอีกแบบหนึ่งนะครับเรียกว่าเมฆแมมมาตัสนะครับหรือว่าเมฆเต้านม
แบบนี้ถ้าหากเจอก็ต้องรีบหลบเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนตกหนักลมแรง
รวมไปถึงมีโอกาสเจอลูกเห็บได้ด้วย ต่อไปนะครับเมฆเซอรัสนะครับหรือว่าเมฆหางม้าจะลอยสูงบนท้องฟ้าเหมือนไอน้ำนะครับ
หมายความว่าจะเกิดฝนตามมาอีกภายในอีกสามสิบหกชั่วโมงข้างหน้านะครับ
เมฆต่อไปครับเมฆอัลโตคิวมูลัสเมฆแบบนี้มีลักษณะคล้ายกับเกล็ดปลาแมคเครลนะครับ
เป็นตัวชี้ว่าจะเกิดฝนภายในสามสิบหกชั่วโมงข้างหน้าเช่นเดียวกัน
แต่ถ้าหากเราเห็นเมฆแบบนี้ก่อตัวขึ้นกับเมฆหางมาร์ค
นั่นหมายความว่าในวันรุ่งขึ้นครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้สูงเลยทีเดียวสุดท้ายครับเมฆนิมโบสตาตัสนะครับจะลอยตัวหนาต่ำบนท้องฟ้านั่นหมายความว่าฝนนั้นใกล้เข้ามาแล้วนี่คือลักษณะคร่าวๆนะครับสามารถที่จะใช้ตรวจสอบท้อง
ชีวิตประจำวันหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ